คุณผู้ชมครับมันพิสูจน์ได้แล้วที่ขอนแก่นที่ชาวบ้านเนี่ยนะฮะเขากังวลเขากลัวกันตัวอะไรรอยเท้ามันจะใหญ่ขนาดนี้เหยียบดินบุ๋มลงไปขนาดนี้มันต้องเสือแน่ไม่เสือมันก็หมีไปพิสูจน์กันครับ
รอยตีน หมานี่ก็จะมีเล็บที่เห็น อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็รอยตีนหมีเนี่ยดูเผินๆจะเหมือนรอยเท้าคนนะครับ ก็จะมีนิ้วนะครับซึ่งอยู่บริเวณนี้ก็ยังไม่พบอาจจะเป็น หมาที่ตัวใหญ่พอสมควรนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็น
หมาอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหม

ชาวบ้านหนองบัวน้อยก่อนหน้านี้นะฮะที่ตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่นเขาเจอรอยเท้าแบบนี้เบลอเลยนะครับเดินวนเวียนวนเวียนอยู่ในแปลงเกษตรเข้าไปทำร้ายลูกควายของชาวบ้านสองตัวลูกควายบาดเจ็บเลยอะ
ชาวบ้านกลัวสิครับมันต้องหมีแน่ไม่หมีก็เป็นสัตว์ดุร้าย
ทำร้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เดินสำรวจรอบรอบเลยครับพบว่ารอยเท้าเนี้ยนะ
คุณผู้ชมฮะ มันเดินออกจากป่าอ้อยครับคุณผู้ชมครับ
ที่ห่างออกไปประมาณสามร้อยเมตร จากการเดินตรวจสอบดูนะครับนะฮะ
ลักษณะของเท้าเนี่ยนะฮะ มันมีเล็บยื่นไปข้างหน้านะครับ
มันเป็นรอยเท้าอะไร ผมยังไม่บอก ผู้สื่อข่าวไปสอบถาม อืม
นายอภิวัฒน์นาเหลานะฮะเขาเป็นเจ้าของฟาร์มสุนัขเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ครับ
ตัวใหญ่อะสิ เออตัวมันใหญ่ไหม
นี่แหละครับ นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ นี่ไง
พี่อภิวัฒน์เนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มสุนัขนี้นะครับ
สูงประมาณร้อยเซนติเมตรหนักเจ็ดสิบกิโลกรัม

เนี่ยฮะหนักเกือบเท่าผมอะ
นายอภิวัฒน์เล่าบอกว่าหลังจากได้ยินข่าวนะครับ
รอยเท้าสัตว์ในไร่ของเพื่อนบ้านห่างจากฟาร์มไปประมาณสามร้อยเมตร
เขายังไม่ปักใจเชื่อหรอกว่าเป็นรอยเท้าหมีหรือเสือ
แต่พอมีคำยืนยันจากนักวิชาการบอกว่ามันน่าจะเป็นรอยเท้าหมาหรือรอยเท้าสุนัข
เขาก็ยิ่งเชื่อเลยไอโดแน่

ไอโด่แน่แล้วมันก็น่าจะเป็นของไอโด่จริงฮะ
คือพี่อภิวัฒน์เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไอโด่เนี่ยไม่ขังไม่ล่าม
เพราะอะไรเพราะมันไม่เคยทำร้ายใครนะครับ
แล้วก็เจ้าโด่หรือไอ้โด่เนี่ยมันมักจะวิ่งเล่นอยู่ระแวกนี้แหละครับ
วันมันก็วิ่งออกไปข้างนอกนะครับ
ก็อาจจะไปทำให้เกิดรอยเท้าแบบนี้ได้

โดนะโดนะโดเท้าย้ายใหญ่
เป็นรอยเท้าของเจ้าผู้ต้องสงสัย